ปิดตลาดติดลบไปกว่า ยี่สิบ จุดด้วยกันครับ
หลังจากที่นักวิเคราะห์นั้นออกมาประเมิน
ว่าจากนี้ไปนักลงทุนควรจะชะลอการลงทุน

ขยายการลงทุนธุรกิจประเภทนี้ครับ
ดัชนีตลาดหุ้นไทยวันนี้ปิดตลาดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่จุดสี่สี่ จุด
ปรับลดลงร้อยละยี่สิบจุดสี่แปด
มีมูลค่าการซื้อขายกว่า หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท
ราคาหุ้นนั้นปรับลดลงมาร้อยละ ยี่สิบหกจุดเก้าเจ็ด
ปรับตัวลดลงมาร้อยละยี่สิบสองจุดห้าเก้า

นักวิเคราะห์ระบุว่านักลงทุนนะครับ
ที่ยังไม่สามารถรับรู้รายได้ในอนาคต
แต่คาดว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกปรับเพิ่มขึ้นวันพรุ่งนี้
ตลาดหุ้นน่าจะเริ่มปรับตัวดีขึ้นครับ

อำนวยการอาวุโสฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนสายงานวิจัย
บริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัด แนะนำว่า
นักลงทุนควรจะลดน้ำหนักการลงทุนในหุ้นกลุ่มสื่อสาร
มีต้นทุนจากการประมูลสูงขึ้นมากครับ
ขณะเดียวกันจะมีการแข่งขันด้านราคาในการดึงลูกค้า
ช่วงนี้จึงยังไม่มีการรับรู้รายได้เพิ่ม

และจะต้องลงทุนเพิ่มในการพัฒนาโครงข่ายที่มีอยู่

ดังนั้นครับ หุ้นในกลุ่มสื่อสารในช่วงปีหน้าจึงยังไม่น่าลงทุน
แต่ว่าจะน่าลงทุนอีกครั้งก็คือมองไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เลยนะครับ
ส่วนหุ้นกลุ่มที่น่าสนใจก็คือกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ
สินค้าไม่คงทนอย่างเช่นการท่องเที่ยวการโรงแรมสายการบินกลุ่มก่อสร้างเหล่านี้
ถือว่าเป็นคำแนะนำสำหรับนักลงทุนนะครับ
แต่ว่าอย่าลืมนะครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยง
ต้องศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนการตัดสินใจลงทุนครับ